พอเห็นภาพอาการของอุ้มแล้วดูแล้วไม่น่าเป็นห่วงนะครับจากที่เราเห็นอุ้มนั้นสามารถที่จะทิ้งน้ำหนักขาได้
แต่ถ้าเกิดว่าพี่ซิโก้ไม่เสี่ยงในการส่งลงนะครับเราลองดูรายงานพิเศษชุดนี้ว่าจะมีการประเมินและก็คาดการณ์ระบบการเล่นโครงสร้างทีมใหม่ของพี่โก้อย่างไรในการหาคนทดแทนธีราทรบุญมาทันติดตามได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ทัพช้างศึกทีมชาติไทยมีโปรแกรมลงแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดที่ หก พบกับซาอุดิอาระเบีย ก่อนบุกไปเยือนทีมชาติญี่ปุ่นในอีก ห้า วันถัดไป
ก็ยังไม่การันตีว่าซิโก้จะส่งเจ้าอุ้มลงสนามในสองเกมนี้หรือไม่ แท็กติกของซิโก้ในเวิลด์คัพรอบคัดเลือกมีการปรับจาก สี่ สาม สาม มาเป็น สาม สี่ สาม ในเกมที่เปิดบ้านเสมอกับออสเตรเลีย ซึ่งเชื่อว่ากุนซือทีมชาติไทยจะใช้ระบบนี้ทำศึกสองนัดสำคัญ บทบาทวิงแบ็กทั้งขวาและซ้ายจึงมีความสำคัญ เพราะต้องวิ่งขึ้นลงตลอดทั้งเกม การเล่นของวิงแบ็กฝั่งขวาอย่างทริสตองโด อยู่ในช่วงท็อปฟอร์มทั้งในสโมสรและทีม

ที่สุดแล้วต้องรอดูการตัดตัวผู้เล่นให้เหลือ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม
หรือ หนึ่ง วันก่อนลงสนาม ก็น่าจะทำนายได้ว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทีมชุดนี้จะเป็นใคร
และทีมชาติไทยจะได้ผลการแข่งขันตามที่ต้องการหรือไม่
นี่คือบททดสอบความสามารถและการแก้ปัญหาของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ยามที่ต้องเปลี่ยนโฉมนักเตะ สิบเอ็ด คนแรก
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน